ส่วนทานอาหารข้าวเรียบร้อยแล้วไปทานขนมหวานกันดีกว่า

แต่ลูกชุบที่จะพาไปทานมันเป็นลูกชุบมิติใหม่
ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นค่ะ

เหมือนที่เราเคยพาไปดูด้วงช็อต

แต่อันนี้มันแค่ขยับไม่ได้

เออมันจะไปเหมือนรสชาติ
ก็ต้องเป็นลูกชุบมันหวานนะคะ
บ้านริมน้ำนะเธอมีชื่อว่าครูเปิ้ล
เป็นคุณครูสอนทำขนมหวานไทยโบราณนะคะ
เธอบอกว่ารับออเดอร์สั่งทำลูกชุบมาจากลูกค้าลายหนึ่ง
เขาอยากทำลูกชุบไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน
เพื่อนชื่อคุณด้วงคุณด้วง
ลูกค้าก็เลยให้ครูเปิ้ลทำลูกชุบเป็นตัวด้วงให้หน่อย
ครูบอกว่ายากนะรูปร่างแบบว่า
เป็นตัวด้วงเนี่ยหนอนด้วงเนี่ยยากเหมือนกันนะ

คือตอนแรกเหมือนอยากจะให้ทำเป็นรูปคน

ครูก็เลยบอกว่าน่าจะยากเกินไปถ้าทำรูปคุณด้วงแบบนั้น

ก็เลยทำออกมาแบบนี้เหมือนมากเลยเอาจริง
ใครสนใจอยากจะไปอุดหนุนหรือว่าอยากจะสอบถามการออกแบบลูกชุบ
หรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามเรื่องการเรียนทำขนมไทยอะไรใดกับครูเปิ้ล
ติดต่อไปได้นะคะร้านขนมไทยบ้านริมน้ำบายครูเปิ้ลนะจ๊ะ
เบอร์ทิ้งไว้ให้ที่หน้าจอแล้ว
หรือว่าเข้าไปดูในติ๊กต๊อกบ้านริมน้ำก็ได้นะคะ

ต้องเอาไปใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะไม่ใช่ด้วงช็อตนะ
กินแบบหวานหวานมันอร่อยดี